คดีที่เบ้นซึ่งเป็นแฟนของคุณบอล
อดีตวงบางแก้วนะฮะก็เสียชีวิตในบ้านพักที่เกิดเพลิงไหม้
ล่าสุดทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รับทำคดีนี้หลังจากที่ครอบครัวกับนายอาจริยะนั้นมีการร้องขอไป
ส่วนมีข้อมูลใหม่พบว่าอดีตแฟนของบอลซึ่งเป็นคนก่อนหน้าเบนซ์

เออเคยถูกบอลทำร้ายร่างกายมาก่อนด้วย แบบนี้นะฮะ
ทางด้านของนายบัญญัติสินอนันตระกูลแล้วก็ครอบครัว
ได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้า
กรณีการเสียชีวิตของนางสาวสุภานีสิน
นันตระกูลหรือว่าน้องเบ้นขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในบ้านพักของบอลบางแก้วนะครับ
มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยาการร่วมติดตามการประชุมกับ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ระหว่างที่จะเดินทางเข้าไปยังห้องประชุมพ่อของเบ้นเนี่ยพยายามก้มกราบเลยนะ

พลตำรวจโทอำพรพร้อมบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวผมด้วย
ผมรักลูกสาวคนนี้มากและผมเชื่อว่าลูกสาวของผมถูกกระทำให้เสียชีวิต
แล้วพ่อก็ร้องสะอึกสะอื้นแบบนี้ครับ
ซึ่งทางพลตำรวจโทอำพลรับปากบอกว่าเนี่ยจะช่วยคลี่คลายปมความสงสัยให้กับครอบครัวให้กระจ่างให้ได้
เพราะเข้าใจหัวอกของคนที่สูญเสียนะครับ
ต่อมานายอัจฉริยะบอกว่าครอบครัวของเบ้นมอบหมายให้ตนเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด
ในที่ประชุมก็มีการร้องขอให้มีการเปลี่ยนชุดสืบสวนสอบสวนใหม่
โดยให้ใช้คณะทำงานของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพราะไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสภ.คูคต
อีกทั้งได้ข้อมูลจากอดีตแฟนเก่าของคุณบอลหลายต่อหลายคนยืนยัน
เขาเคยถูกบอลบางแก้วทำร้ายร่างกายเป็นประจำด้วยครับ
คือเรื่องแรกก็คือเราขอเปลี่ยนตัว ชุดพนักงานสอบสวนสืบสวน นะครับให้เป็นภาคหนึ่งทำแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งท่านก็โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเลขคดีก็ออกที่สภ.คูคศเหมือนเดิม
นะครับ ในในทีมงานของภาคหนึ่งเนี่ย มีศักยภาพ มากกว่าพื้นที่
เรามีพยานที่เป็นแฟนแฟนเก่า หลายคนนะครับ
ในบ้านนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย จะมีการทุบตี
นะครับแฟนหลายคนนะครับที่เลิกกันไปนะครับ
เรามีพยานยืนยันอยู่แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดสอดคล้องกับ
พ่อของน้องเบ้นพูดที่บอกว่าเบ้นเคยบอกว่าลูกคือตัวเขาโดนทำร้ายเป็นประจำ คือพ่อบอกว่าลูกกลับมาบ้านทีไรก็มาพร้อมน้ำตาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าถูกแฟนทำร้ายเวลา

แต่มันคือตรงกันข้ามกับที่คุณบอลเคยโพสต์

ไม่มีเลยรักกันจะตาย รักกันจะตายแบบนั้น
ทีนี้ด้านพ่อของเบ้นเนี่ย

มือไหว้สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
สิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงทุกประการ
โดยเฉพาะเรื่องที่ถูกบอลบางแก้วทำร้ายร่างกายลูก

ลูกสาวได้มาระบายให้ฟังเป็นประจำ

พ่อได้จับลูกสาวล่ามโซ่ไม่ให้ไปไหนนั้นเนี่ย

เพราะหัวอกของคนเป็นพ่อรักลูกทุกคน

คือประเด็นนี้มันเกิดจากการที่คุณบอลไปออกรายการ
รายการหนึ่งนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่า

ล่ามโซ่ขังไว้ในห้อง ไม่ให้ออกมาเป็นไม่ให้ออกมา อ่า
หนีออกมาแล้วก็มาอยู่บ้านเขาไม่อยากกลับบ้านซึ่งเรื่องนี้พ่อก็แบบเนี่ยค่ะยกมือไหว้ สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือเลยว่า มันไม่จริง ครับ สาบาน เนี่ยตอนนี้สิ่งที่พ่อพูดกับสิ่งที่บอลพูดเนี่ยมันไม่ตรงกัน ตรงกัน
ส่วนพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

ยืนยันจะรับคดีนี้มาคลี่คลายตามคำขอ
โดยมีพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนนะครับ
โดยการเปลี่ยนชุดทำงานจากสภ.คูคตไม่ได้แปลว่าสภ.คูคตทำงานบกพร่องนะ
แต่คดีนี้ทางครอบครัวร้องขอมา
แล้วเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ลงมาดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ
ส่วนความคืบหน้าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุ
เกิดเพลิงไหม้เกิดจากสาเหตุใด
เพราะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้รายงานผลการ
อีกทั้งผลชนสูตรศพของผู้เสียชีวิต

ยังไม่ได้ออกมาเป็นลายลักษณอักษร
แต่ตนก็กำชับให้คณะทำงานรายงานความคืบหน้าเข้ามาภายในเจ็ดวัน
มสงสัยยังมีหลายเรื่องทั้งเรื่องของการที่เอ๊ะบอลอยู่กับเบ้นในห้องหรือเปล่า
ห้องน้ำมีประตูจริงหรือไม่ทำไมถึงไม่มีการเข้าไปช่วยน้องเบ้นออกมาได้อย่างปลอดภัย
หรือเป็นการฆาตกรรมตามที่ครอบครัวของเบ้นมีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้
คือตอนนี้สิ่งที่พ่อเบ้นอยากรู้มากที่สุดก็คือหนึ่งเบ้นเสียชีวิตจากอะไรกันแน่ อืม
ไฟไหม้เกิดจากอะไรกันแน่ขอสองคำตอบนี้ก่อน
เมื่อรู้สองคำตอบนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายอย่างอาจจะมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้น
ไหม้จากมันไหม้เองไฟฟ้ารัดวงจรหรือมีคนทำให้ไหม้ อย่าง